ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าหน่อยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพของหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่า
แล้วก็ยัดใส่ถังสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตร
ทิ้งลงไปที่เหวข้างทางในพื้นที่รอยต่อ
ระหว่างพังงากับสุราชเป็นพื้นที่เขาศกนะฮะ
วันนี้เนี่ยแม่ของคนที่มีบัตรประชาชน
อยู่กับศพในถังเนี่ยเขามาขอดูพวกเสื้อผ้า
ดูหลักฐานต่างที่ยัดอยู่ในถังด้วย
คุณแม่เห็นแล้วบอกใช่เลย นี่คือลูกสาวของแม่ครับ ค่ะ
นี่คุณแม่นะครับถึงกับร้องไห้เลยนะฮะ
คุณแม่ชื่อนางพวงรักชัยสิทธิ์นะครับ
เป็นแม่ของนางสาวสุพัตรายอดแก้วชื่อเล่นชื่อปูอายุสามสิบปี
ตามบัตรประชาชนนะฮะของศพหญิงสาวที่ถูกฆ่า
แล้วก็ยัดถังขนาดสองร้อยลิตรถังสีฟ้าใบนี้
แล้วคนร้ายก็กลิ้งถังลงไป ลงไปในเหวของเขาศกนะครับ
ที่เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดพังงากับสุราชธานี
แต่ว่าเขตพื้นที่ที่เจอเนี่ยอยู่ที่ท้องที่สพกระโปรงจังหวัดพังงานะครับ
ขวามือคือภาพเมื่อวานที่เจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งจากทางแขวงการทาง
ที่เขาไปเจอถังเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ หย่อนตัวลงไป
แล้วก็ไปเอาถังขึ้นมา คุณแม่เดินทางมาจากตำบล พ่วงพรหมครนะฮะ
อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราชธานีนะครับ
หลังจากที่สพกระปงจังหวัดพังงาเจอหลักฐานต่าง
ก็เลยติดต่อให้คุณแม่เนี่ยมาดูเสื้อผ้ามาดูทรัพย์สินในถังหน่อย
พอนางพวงรัก มาเห็นเสื้อผ้าต่างก็ยืนยันว่าเป็นของลูกสาวตัวเองนะครับ
แล้วก็ร้องไห้ออกมา นางพวงรักบอกว่าลูกสาวมีอาชีพกรีดยาง
หายไปจากบ้านสองเดือนแล้ว เจอกันครั้งสุดท้ายก่อนที่ลูกจะหายไป
มีรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงินมารับลูกสาวที่บ้าน
หลังจากลูกไปกับรถกระบะคันนี้เนี่ยมีผู้ชายมารับไปนะฮะ
ติดต่อไม่ได้อีกเลยไม่ติดต่อมาที่บ้านด้วย
บางทีมีคนแจ้งว่าเจอลูกสาวตรงนั้นตรงนี้
แม่ก็หวังว่าจะได้เจอลูกแต่ก็ไม่เคยได้รับการติดต่อมา
แล้ววันนี้มาเจอลูกสาวในสภาพถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ยัดถังแบบนี้แม่บอกแม่ทำใจไม่ได้นะครับ
อยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
นี่เสื้อผ้าที่ถูกยัดไว้ในถังด้วยนะครับ
แม่บอกมันโหดเยี่ยมเหลือเกินสงสารลูกสาวเหลือเกิน
นี่รองเท้า คือนางพวงรักบอกเห็นแล้วจำได้
นี่คือลูกสาวของลูกสาวแน่
วันนี้ตำรวจก็พาแม่แล้วก็ญาติญาตินะครับไปโรงพยาบาลกระปังกระโป
จะได้เอาไปตรวจพิสูจน์กันอย่างชัดเจนตามขั้นตอนนะฮะ
แม้ว่าคุณแม่บอกว่าจะจำเสื้อผ้าต่างของลูกสาวได้
ซ้ายมือคือภาพของนางสาวสุพัตรายอดแก้วหลัวปูอายุสามสิบปีนะครับ
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะใช้ของแข็งทุบศีรษะของนางสาวสุพัตรา
จนเสียชีวิตแล้วใช้ผ้าขนหนูพันศีรษะเอาไว้
เพราะว่ามีเลือดออกมามากจากนั้นใช้ผ้าห่มมาพันห่อร่างอีกทีนึง
แล้วก็ยัดลงถังสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตร ก่อนที่คนร้ายจะเอาถังเนี่ยขึ้นรถ
แล้วก็ขับมาแล้วก็กลิ้งลงไปนะในพื้นที่เขาศก
รอยต่อระหว่างพังงากับสุราชธานี ตรงจุดที่เจอถังนะฮะเพื่ออำพรางศพ
ก็บอกว่ามีรถมาจอดแต่ไม่จอดหน้าบ้านนะเลยบ้านไปนิดนึง แต่เขาก็เห็นท้ายรถ รถมารับ อีซูซู ซี่รถเลย ไม่ได้ติดต่อ อ๋อ รถ รถซี่อะไรรถยี่ห้ออะไรพี่ อีซู
แต่วันนั้นเลยติดต่อไม่ได้ แต่จะได้ อืม
ว่าเออวันนั้นคนนั้นไปเจอโรตีตรงนั้นคนนี้
ก็ไปเจอลูกตีตรงนี้คือเราอย่างดี

ว่าสักวันลูกคงต้องกลับบ้าน แต่ไม่ได้คิดว่าลูกจะกลับมาสภาพแบบนี้ หนูไม่มีโอกาสได้เล่นกับแม่ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นกับลูกเลย นางพงรักบอกว่าลูก

เคยมีสามีมาสองคนนะครับสามีคน
แรกมีลูกด้วยกันหนึ่งคนสามีคนที่สองมีลูกด้วยกันอีกสองคน
แล้วก็เลิกลางกันไปหมด ก่อนที่ลูกจะออกจากบ้านไป
เจ็ดพฤศจิกายนนะครับตอนนั้นได้คบหากับแฟนใหม่
นะฮะซึ่งอายุห่างกันเกือบสิบปีนะแฟนใหม่ของลูกสาวเนี่ยอายุสามสิบแปดลูกสาวอายุ
แล้วเขาก็เนี่ยฮะ ขึ้นรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงิน
แล้วก็หายไปเลยจนกระทั่งมาเจอศพ
ส่วนญาติของนางสาวสุพัตรานะครับได้โพสต์
ภาพการแชทนะฮะ ที่นางสาวสุพัตราเคยแชทมาระบาย
ฟังเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา บอกไม่ไหว
แล้วนุ้ยนะเจ็บจนเดินไม่ถูก
แล้วถ้าไม่สงสารอ้วนก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่
อยู่แล้ว ไม่เคยมีความสุขจริง นี่นะฮะที่เธอ
แชทมาคุยกับญาติ แฟนคนล่าสุดเนี่ยญาติบอกว่า ปู
หรือว่าสุพัตราเนี่ยเขาเพิ่งคบหาได้สองสามปี
แล้วเล่าให้ฟังว่าถูกทุบตีบ่อย ญาติกับคนในครอบ
ครัวก็แนะนำบอกให้เลิกไปซะ

นะฮะเขาไม่ยอมเลิกนะแต่ก็จะมาระบายให้
กับญาติญาติฟัง วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อ
ข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เจอ
นะครับท่านผู้ชมครับ ริมถนนเขาศกเนี่ยฮะ
แม่ของนางสาวสุพัตรา ก็ขอให้
ตำรวจเนี่ยพาไปดูจุดที่เจอถังที่ยัดศพ
ลูกสาว คือคุณแม่ไปถึงนี่ถึงกับนี่ฮะเข่าอ่อนเลยไม่มี
เรื่องไม่มีแรงเลยนะฮะสงสารลูก
แล้วยังมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมด
วบริเวณแถวนี้คุณแม่จุดทู
นะฮะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อขอดวงวิญญาณของลูกสาวเนี่ยกลับ
บ้านพร้อมกับแม่ หลังจากที่แม่รอคอยลูกสาวอยู่ทุกวัน
นี่ฮะแม่ก็มาจุดทูบ เรียกลูกสาวกลับบ้าน ของลูกกลับบ้านแม่
แม่มารับลูกเลยหนูกลับบ้าน
กับแม่นะลูกนะ ลูกพ่อบอกกลับบ้านกับแม่
ตรงไหนลูก
แม่หนูได้ยินแม่ไหม
แม่คอยนุ้ยทุกวัน
กลับบ้านกับแม่นะลูกนะ ส่วนที่บ้านที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
บ้านเกิดของนางสาวสุพัตรานะฮะอยู่ที่อำเภอ
เคียนซา นี่ทางบ้านเขาก็จัดเตรียมพื้นที่รอ
รับศพกัน ตอนนี้อยู่ในระหว่างการชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนนะครับน้าชายบอกว่าถ้าจะสงสัยก็คือ
แฟนใหม่ของหลานสาวนะฮะ

เลาะกันบ่อยบางทีก็มีการทุบตีกัน
ใช้ความรุนแรงกัน แล้วหลานก็ขาดการ

กับทางบ้านก็เลยออกไปกับผู้ชายคนนี้
ซึ่งความจริงทางบ้านไม่อยากให้คบกับผู้ชายคนนี้อยู่
แล้วแล้วก็หายไปเลย ล่าสุดบ่ายวันนี้
นะครับตำรวจสืบสวนภูทรภาคแปด ไปที่
บ้านของแฟนของผู้ตายนะฮะ ชื่อว่าในเขี้ยม อายุสามสิบแปดปี
นะครับ ซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะบ้านอยู่ในอำเภอเคียนซาที่สุ
ราชธานีเหมือนกัน เพื่อไปหาพยานหลักฐาน
ต่างโดยเอาหมายค้นนะฮะที่สารอนุมัติหมายค้นให้เนี่ย
ไปตรวจค้นนะครับ หลังจากทราบเบาะแสล่าสุดว่าผู้
ตายเขามาอยู่ที่บ้านในเขี้ยมนี่แหละ ได้เจอแต่
แม่ของเขานะแม่ของในเขี้ยมไม่เจอในเขี้ยมนะฮะ
แม่บอกว่าลูกชายไม่อยู่บ้านนะครับเจอครั้งสุด
ท้ายคือเมื่อวานนี้ตอนก่อนเที่ยง ลูกมากินข้าว
แล้วอยู่ดีก็ออกไปจากบ้านเลยไม่
ได้บอกด้วยว่าไปไหนนี่ยังไม่เจอเหมือนกันเนี่ยฮะแต่ว่า
ไปเจอรถกระบะอีซูซูสีบรอนเงินนะครับที่แม่ของสุพัต
เขาบอกเห็นล่าสุดคือกระบะสีบร
เงินอีซูซูเนี่ย ขับมารับลูกสาวที่บ้าน นี่คันนี้นะฮะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบทันทีเลยนะครับ พบว่ามีร่องรอย
การครูดอยู่ที่กระบะด้วยนะฮะพื้นกระ
บะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับพื้นกระบะหลังนะฮะ
แล้วรอยการครูดเนี่ยมันเหมือนกับครูด
กับวัตถุที่มีสีฟ้าฟ้า
ติดอยู่ อ่าถังสองร้อยลิตรก็สีฟ้านะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ยึดกระสอบใส่น้ำยางพาราได้
ลักษณะคล้ายกับที่เจอที่ถังที่ยัด
แล้วก็มีศพอยู่ด้านในมีเสื้อผ้ามี
สอบอยู่นี่ฮะ ลักษณะคล้ายกันเลย พอไป
ตรวจสอบบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านไม่มีเลขที่นะครับ
ห่างจากบ้านของแม่ของในเขี้ยมสองร้อยเมตร ซึ่งแม่บอกว่าปกติ
ลูกชายเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ประตูบ้านล็อก
นะฮะ เจ้าหน้าที่ต้องงัดเข้าไปนี่มีสวนยางพารา
อยู่ด้วยโอ้โหแต่ในบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกกลิ่นน้ำยา
แล้วก็ยัดลงถังสีฟ้าขนาด๒๐๐ลิตร
เสื้อผ้าต่างที่ตากทิ้งเอาไว้เจ้าหน้าที่
ก็เอามาตรวจสอบ คุณสุชาดาได้ข้อมูล
จากญาติของในเขี้ยมนะครับบอกว่าในเขี้ยมเนี่ย เขามีเมีย
หลายคน ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าคนที่พามาอยู่ด้วยคน
ล่าสุดเนี่ยคือใคร แต่ผู้หญิงคนล่าสุดที่
เขี้ยมพามาอยู่ด้วยที่บ้านหลังนี้ เขาทะเลาะกันบ่อยเขาเห็นทะ
กันบ่อยนะแต่ส่วนตัวไม่อยากจะเชื่อ

แล้วก็ยัดลงถังสีฟ้าขนาด๒๐๐ลิตร
ฉันท่าเขาอยู่แบบเรียบง่ายอะ ตกใจเลยตกใจตกใจหมา มันมันต้องเป็นคนแต่ว่า เฮี้ยมหมาอะไร
อันนี้ความรู้สึกพี่ต้องเป็นคนจิตใจแบบนั้นแต่นี่น้องก็ไม่น่าใช้นะแม่ก็เป็นลมไม่ได้ก็นึกไม่ถึงไง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกนะฮะว่าในเขี้ยมปกติ
เขาก็เป็นคนใจเย็นนะเป็นคนมีน้ำใจ นี่ไม่คิด
เหมือนกันว่าจะลงมือก่อเหตุขนาดฆ่าคนตาย
แล้วก็ยัดศพแบบนี้ได้ค่ะสายมือภาพ
เขี้ยมนะฮะ ก็ทางชาวบ้านบอกอาจจะเป็นเรื่องการผิดใจทะ
เบาะแว้งจนพลั้งมืออะไรหรือเปล่าแต่
เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าต้องไปตามตัวในเขี้ยม
ให้ได้ก่อนตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะ ค่ะ

แล้ววันนี้เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับ ดี
เอหรือว่าร่องรอยต่างที่อยู่กับศพ

แล้วแหมมันก็มีสิ่งที่น่าสงสัยหลายอย่าง
เจ้าตัวไม่อยู่คล้ายกับหนีอีกต่างหาก